โอ้โห สวยงามชื่นใจ กลิ่นหอมอ่อนเป็นกลิ่นธรรมชาติ
ดอกคาโมมายแม่ชุ่มฉ่ำใจจริงคุณผู้ชมเพราะว่า
นึกว่าดอกไม้น่าจะแห้งเหี่ยวเฉาตายแล้วดีหน่อยนะคะ
เดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาคุณคะเชิญชมสวนบ้านดิฉันนะคะ
บ้านใหม่สวยอีกแล้วนี่ดอกไม้หลากสีสันมากเลย
ถูกต้องค่ะตอนแรกก็หวั่นใจว่าจะโดนแดดเผาตายหรือเปล่า
คุณเอาดอกซากศพไปปลูกด้วยไหม ทำไมล่ะมันเป็นยังไง

อ๋อเหรอไม่เอาดีกว่าอย่างนั้นขอปฏิเสธ
แต่ว่าคนที่ปลูกดอกไม้แบบนี้นะชื่นใจได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ฝนตกแน่นอนนะคะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตรวจสอบสภาพอากาศรู้ก่อนร้อนหนาวช่วงเช้ากับดิฉันสุภานีนะคะ
ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมอากาศเนี่ยร้อนจัดนะคะ
แต่ว่าจะชุ่มฉ่ำลงมาแล้วค่ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้จนไปถึงวันที่หกเนี่ยนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศเตือนภัยพายุฤดูร้อนว่าจะมีฝนตกลงมาหลายพื้นที่
โดยเฉพาะภาคอีสานจะเจอฝนกันก่อนเลยนะคะ
ตรวจสอบกันเลยนะคะจากแผนที่ดาวเทียมและแน่นอนค่ะ

ดัชนีคุณภาพอากาศเห็นตัวใหญ่อันดับต้นแบบนี้
แล้วก็ไม่ใช่แค่เชียงใหม่นะคะที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็น่าเป็นห่วง
เพราะว่าในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายก็ยังมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ในเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนใหญ่แล้วนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองและตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ส่วนพื้นที่อื่นก็เริ่มมีผลกระทบบ้างบางพื้นที่แล้วก็มีคุณภาพอากาศดีบ้างบางพื้นที่เช่นกันนะคะ
หวังว่าฝนที่จะตกลงมาท้ายสัปดาห์นี้จะทำให้คุณภาพอากาศดีขึ้น
เพราะฉะนั้นดูกันค่ะปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนนะคะ
แน่นอนค่ะว่าประเทศไทยนะคะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะมีพื้นที่ที่รับแสงเยอะแล้วก็มีอากาศร้อนอยู่เป็นทุนเดิม
เมื่อมาเจอกับมวลอากาศเย็นจากจีนที่จะแผ่ลงมาประเทศไทยแล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องของกระแสลมนะคะที่พัดขึ้นมาทั้งจากทางลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้
รวมไปถึงลมฝ่ายตะวันตกค่ะจะทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆบริเวณสีเทานี้หลายพื้นที่ของภาคเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นจะเกิดฝนหนักเลยตั้งแต่พรุ่งนี้จนไปถึงเสาร์อาทิตย์รวมถึงวันจันทร์ด้วยแต่ว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแดดค่ะเพราะว่าเวลาแดดก็แดดจัดเนี่ยคุณผู้ชมจากภาพนี่นะคะจะเห็นว่าทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนี่เป็นแค่เตือนนะคะอาจจะบวกได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสแล้วก็ภาคอีสาน

นะคะถ้าทะลุสี่สิบขึ้นไปแล้วเนี่ยเรียกว่าร้อนจัดร้อนสุดๆเลยอยู่ที่สี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสแต่ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบ้างนะคะส่วนภาคกลางก็ร้อนไม่แพ้กันถ้ามาแข่งเป็นนางงามเนี่ยก็เรียกว่ารับมงกันทุกคนเลยนะคะอากาศร้อนถึงสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีและนครสวรรค์นะคะ ส่วนภาคตะวันออกค่ะอากาศ

สูงถึงสองเมตรเลยนะคะอันเนื่องมาจากฝนฟ้าคะนองเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่จะออกเดินเรือถ้าเป็นเรือเล็กก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนค่ะฝนตกลงมาเบาบางประมาณร้อยละสิบของพื้นที่บางพื้นที่เล็งๆแล้วว่าเดี๋ยวจะตกเดี๋ยวจะตกฟ้าครึ้มๆมาแล้วแต่พอเจอลม
มันก็อาจจะพัดกลุ่มเมฆให้ไปพื้นที่อื่นแล้วก็ไปตกพื้นที่อื่นก็ได้ยังไงเฝ้าระวังกันตลอดด้วยนะคะส่วนเรื่องของสภาพอากาศเราตรวจสอบกันแบบนี้เป็นประจำทุกเช้าและเย็นอย่าพลาดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้รับอุบัติเหตุหรืออันตรายกันได้แต่ช่วงนี้ดิฉันเนี่ยได้เวลาไปชื่นชมดอกไม้สวยๆของดิฉันแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะ